มาดูเหตุนี้ตำรวจร่วมกับฝ่ายปกครองเนี่ย
บุกตรวจค้นจุดรับฝากรถ
ของนักศึกษามหาวิทยาลัยชื่อดังนะครับ หลังจากชาวบ้านร้องเรียนว่า จุดตรงนี้แหละจุดรับฝากรถเนี่ยมีการมั่วสุมกันทั้ง
เบิ้ลเครื่องจักรยานยนต์เสียงดังสร้างความเดือดร้อนรำคาญเพราะว่าจุดจอดรถนี้มันเหมือนเป็นจุดโชว์รถเหมือนกันนะคุณ
มีรถจักรยานยนต์ดัดแปลงสภาพ
แน่มาเบิ้ลกันแบบนี้นะฮะ
ตำรวจเข้าไปตรวจสอบยึดรถดัดแปลงสภาพได้เกือบหกสิบคัน
พร้อมยาเสพติดและอุปกรณ์ด้วยคุณ
จุดที่เข้าตรวจค้นคือบ้านเลขที่เจ็ดถนนชมธาน
ตำบลตลาดหลวงอำเภอเมืองที่จังหวัดอ่างทองนะครับ
ตรงบริเวณบ้านมันกว้างใหญ่ใช่ไหมกว้างขวางใช่ไหม
ก็เลยเปิดเป็นที่รับฝากรถจักรยานยนต์
ของนักศึกษามหาวิทยาลัยชื่อดังแห่งหนึ่งนะครับ
ก็ปรากฏว่ามีการพบนักศึกษานั่งรวมกลุ่มกัน
ลานจอดรถบริเวณบ้านแล้วก็หลังบ้าน

บางคนวิ่งหลบหนีไปตอนเจ้าหน้าที่ไปถึง
หลบหนีเข้าป่าด้านหลังบ้าน
เจ้าหน้าที่สามารถควบคุมตัวนักศึกษา
ที่เป็นเยาวชนอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีไว้ได้หนึ่งราย

ตรวจค้นพบกัญชาหนึ่งถุงเล็กซุกซ่อนอยู่ในเสื้อคลุมนะครับ

พร้อมกับส่งตัวไปบำบัดต่อไปตามขั้นตอนนะฮะ
แล้วก็ยังตรวจค้นบ้องกัญชาหลายบ้องที่พบ
ยาบ้าจำนวนหนึ่งอุปกรณ์การเสพ
แล้วก็ยากล่อมประสาทที่ผสมอยู่ในขวดแก้ว

จึงได้ยึดไว้เป็นหลักฐานทั้งหมดนะครับ

ตรวจสอบรถจักรยานยนต์ที่จอดอยู่ทั้งหมดด้วย

เจ้าหน้าที่ได้แจ้งให้นักศึกษาที่ไม่ได้กระทำผิด

ให้เดินทางกลับบ้านไปซะไม่เกี่ยวข้องกลับบ้านไปนะครับ
แต่ต้องผ่านการตรวจค้นจากเจ้าหน้าที่ก่อนนะครับ

นักศึกษาเมื่อผ่านการตรวจค้นจากเจ้าหน้าที่แล้ว
ไม่พบอะไรผิดปกติก็เดินทางกลับ
แต่ยังมีบางส่วนนะดื้อไม่ยอมกลับนะครับ
ทีนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจก็ต้องประสานอาจารย์ฝ่ายปกครอง
ของทางวิทยาลัยมาช่วยควบคุมนะฮะ
จากการสอบถามนายมานพนินสกุล
เจ้าของพื้นที่ที่ให้เช่าจอดรถจักรยานยนต์

เล่าให้ฟังบอกว่าได้เปิดบริการรับฝากรถ
ให้กับนักศึกษาซึ่งที่ผ่านมา
ก็เห็นนักศึกษาชอบมารวมตัวกันตรงนี้แหละ
แต่ก็คอยเตือนนักศึกษาตลอดว่า

ขณะที่ก็ประสานอาจารย์ของวิทยาลัยให้มาช่วยดูแลกันด้วย
เจ้าหน้าที่ท้ายที่สุดสามารถตรวจยึดรถจักรยานยนต์

รถไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนจำนวน ห้าสิบหก คัน

เพื่อดำเนินการตามขั้นตอนของกฎหมายต่อไป

มาจัดระเบียบกันต่อว่าจุดจอดรถตรงนี้
จะเป็นจุดมั่วสุมหรือจุดรวมตัวอะไรอย่างไร
ต่อป้องกันเรื่องของยาเสพติดการทะเลาะวิวาสด้วยนะครับ